มาดูงูกันบ้างดีกว่าค่ะ
งูบนหัวพี่อามคุณชนะหรือเปล่า?
ไม่มีถอด ถอดเก็บทั้งหมด วันนี้ถอดเก็บแล้วนะ ไม่มีงู
ถอดไปนานแล้วไม่มี

ไปดูเรื่องราวของงูจงอางกันนะคะ
เป็นที่ฮือฮามากในโลกโซเชียลค่ะ
สำหรับคลิปหลุดของงูจงอาง
ขณะที่กำลังพลอดรักกันอยู่
ซึ่งชาวบ้านเนี่ยเขาถ่ายเก็บมาไว้ได้
ถ้าเป็นดิฉันเป็นงูดิฉันต้องฟ้องแล้วล่ะ

ไม่อายเลยไม่อายฟ้าไม่อายดินอะไรเลย
โอ้โหนี่พันกันวุ่นไปหมดเลยนะครับเนี่ย
ถ้าเป็นเชือกนี่ก็หลายปมแหละ
จริงแล้วก็เป็นเรื่องธรรมชาติของสัตว์นั่นเอง
แต่อย่างที่บอกไม่อายนี่คือคนถ่ายยังไม่อายคือเรา
ล้อเล่นแซวเล่นนะคะคือ

เขากำลังพลอดรักกันอยู่กลางสวนมะพร้าวค่ะ
สำหรับเจ้างูจงอางสองตัวนี้นะคะ
อยู่ที่ตำบลเขาพลายดำอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ชาวบ้านตาดีพบเห็นก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้

กลายเป็นที่ฮือฮาทั่วโลกโซเชียลอย่างที่บอกไป
งูสองตัวนี้เป็นงูจงอางความยาวประมาณสี่เมตรเลยนะคะ
กำลังใช้ตัวเลื้อยพันกันก็คือการผสมพันธุ์ของเขานั่นเอง
แล้วก็ยกหัวชูคอไปมาอย่างที่เราเห็นกันนี่แหละค่ะ

เหมือนฮานุมานกับนางเบนจกายอะไรประมาณนี้

เกี้ยวพาราศีกันนานถึงห้านาที
โดยไม่สนใจสายตาของชาวบ้าน
ไม่รู้เหมือนกันว่างูไม่สนใจชาวบ้าน
หรือชาวบ้านสนใจงูมากไป
หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป

โลกโซเชียลก็พากันวิพากษ์วิจารณ์
กันเป็นเสียงมากเลยอื้ออึงเลย
พอพูดแบบนี้คุณผู้ชมไลน์มาทันทีว่า

นักเสี่ยงโชคตาดีเนี่ยเขาก็ตีเลขกันไป

หวังจะไปเสี่ยงโชครางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
คือดิฉันเนี่ยอันนี้ไม่ได้เป็นความคิดส่วนตัวนะ
ที่ฉันเคยเปิดเจอตามข่าวปีก่อน
ที่เขามีการเห็นงูจงอางเนี่ยผสมพันธุ์กันแบบนี้

แล้วเขาก็จะตีเลขกันไปว่าส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นเลขเบิ้ล
เลขเบิ้ล อันนี้ดิฉันไม่ได้บอกจริง
คือดิฉันอ่านมาว่าปีที่แล้วเนี่ยมันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
อันนี้ คือเล่า สถิติ เออ และชาวบ้านเขาก็ตีความกันไปเออจาก สถิติไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกหรือเปล่า
อาจจะไม่เกี่ยวก็ได้เพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องของธรรมชาติ

แล้วก็ไม่เคยเห็นแบบนี้ก็เลยเอามาดู